สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับแถลงเมื่อสักครู่ผ่านทาง
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ใจความหลักคือเป็นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ
ณวันนี้แต่ว่ามีผล ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน

บอกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายสำหรับคนไทย
แต่ว่าหลังจากนี้การแพร่ระบาดนั้นจะเลวร้ายและรุนแรงมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัวครับ
ในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ
ต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดให้ได้
จึงมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเขตทั่วราชอาณาจักรไทยตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นต้นไป
และจะมีการยกระดับศูนย์บริหารราชการการแพร่ระบาดเป็นหน่วยงานพิเศษขึ้นมา
ในการสั่งการให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและชัดเจนมากขึ้น
ขจัดปัญหาการทำงานที่ต่างคนต่างทำ
จะมีการประชุมทุกวันเพื่อให้ทุกฝ่ายรับทราบแผนงานไปพร้อมกัน
จะมีการประกาศเรื่องของการห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง
การปิดสถานที่และข้อปฏิบัติต่าง
เรื่องของการห้ามกักตุลสินค้าการขึ้นราคา

ซึ่งจะมีการประกาศตามหลังจากการประกาศพรกรฉุกเฉินหลังจากนี้ต่อไป
แต่ย้ำว่าจะไม่มีการปิดร้านค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอาจจะสร้างความไม่สะดวกให้กับประชาชนบ้าง
แต่ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
จะมีการปรับปรุงการสื่อสารให้ถูกต้องชัดเจนครบถ้วน
จะมีการแถลงข่าววันละหนึ่งครั้งเพื่อลดความซับซ้อนและความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมาจากสอชแห่งเดียวเท่านั้น

คนที่ฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ในความทุกข์ร้อนของประชาชนจะใช้กฎหมายจัดการอย่างเด็ดขาด
การบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการควบคุมโรคจะเข้มข้นมากขึ้น
แต่คงจะไม่สามารถทำได้เพียงลำพังถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือ
หลังจากนี้หนึ่งสัปดาห์จะมีการกระจายการรับฟังความเห็นจากคนเก่งทุกกลุ่มแล้วดึงมาช่วยงานให้มากขึ้น
แต่ขอความร่วมมือจากประชาชนช่วยกันดำเนินมาตรการอย่างเคร่งครัด
แม้จะมีการเสียสิทธิเสรีภาพไปบ้างในช่วงเวลานี้อาจจะสร้างความเจ็บปวดและท้าทายให้กับประชาชน
แต่เป็นเวลาที่ดีที่จะดึงความกล้าหารความเสียสละเอื้ออาทรซึ่งกันและกันและให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นใจความหลักที่ท่านมีการแถลงข่าวเมื่อสักครู่
แต่ว่าเรื่องของข้อกำหนดต่างๆหรือห่วงเวลาในการที่ห้ามเข้าออกจากบ้านอาจจะมีการแถลงข่าวให้ทราบหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เบื้องต้นคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ นายกน่าจะออกมาแถลงเมื่อพรกฉุกเฉินบังคับใช้แล้วจะมีข้อกำหนดต่างๆออกมาว่าเราในฐานะประชาชนจะต้อง ทำอะไรบ้างนะคะ อืม อืม ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือเท่าที่ทำได้ไปก่อน ไม่เดินทางถ้าไม่จำเป็น แล้วก็พยายามไม่ออกไปรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไม่เจอกันกับคนเยอะๆนะคะ ทีนี้ ใช่ครับ